คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะที่ขอนแก่นเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
มีคนถูกยิงตายไปสองศพค่ะแล้วก็ลักษณะการยิงเนี่ยนะคะ
ยิงเขาที่ศีรษะเลยนะคะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่ายังไม่มั่นใจว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
ไม่แน่ใจว่าเป็นแค่วัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันหรือเป็นปัญหาหนี้สินหรือปัญหายาเสพติด
ช่วงค่ำเมื่อวานที่บ้านโคกตำบลบ้านโคกอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ตำรวจสพโคกโพชัยไปตรวจสอบอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเสียชีวิตสองศพนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือที่บ้านศพแรกเนี่ยใต้ถุนบ้านค่ะ
พบศพนายก่อเกียรติอายุเพิ่งสิบแปด นอนหงายจมกองเลือดอยู่นะคะ
แล้วก็ถูกยิงเนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าโอ้โหยิงเข้าที่ศีรษะคือยิงกลางหน้าผากเลยนะ
กลางหน้าผากนัดหนึ่งหน้าอกอีกนัดหนึ่งนะคะ
แล้วก็ที่จุดเกิดเหตุเจอปลอกกระสุนเก้ามมสามปลอกหัวกระสุนอีกหนึ่งนัด
ส่วนที่สวนหลังบ้าน เจอนายธีรยุทธ์ฝ่ายทีอายุยี่สิบสาม ถูกยิงเข้าที่หน้าอกซ้ายและที่หัวเหมือนกัน
ที่หน้าผากอะนะคะ คนนี้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ครับ
จุดนี้เจอปลอกกระสุนเก้ามมสองปลอกเจ้าหน้าที่ก็เก็บเป็นหลักฐานค่ะ
ทีนี้ก็ต้องหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ

บ้านหลังนี้อยู่ในซอยริมถนนแบบนี้ค่ะ
แต่ว่าสองข้างทางคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ

แล้วคนก็ไม่ค่อยผ่านนะคะ เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่ อืม
แต่มีคนอยู่ข้างบ้าน เมื่อวานนี้ ก็ไม่มีใครอยู่
ก็เลยไม่มีใครเห็นเหตุการณ์อะไรเลย คุณผู้ชมคะจุดแรก
ที่คนร้ายยิงในก่อเกียรติที่ใต้ถุนบ้านน่ะนะคะคุณภูริพัฒน์ก็ไปดูนี่ค่ะ
ยังมีคราบเลือดแห้งกรัง มีหน้ากากอนามัยสีดำตกอยู่
คุณภูริพัฒน์ทีมข่าวของเราไปคุยกับชาวบ้านคนหนึ่งครับ
อยู่ห่างจากจุดนี้ประมาณสักร้อยเมตร หลังบ้านเป็นห้องน้ำ
ก็คือจุดที่พบศพนายธีรยุทธ์ก็ยังมีกองเลือดอยู่เหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเมื่อวานตอนเย็นก็นั่งอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงดังคล้ายประทัดหลายครั้งมากได้ยินเสียงมาจากบ้านหลังที่เกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วก็ได้ยินเสียงตามมาอีกหลายนัดเลยนะคะแล้วเสียงเนี่ยมันใกล้เข้ามา
มันใกล้เข้ามาที่บ้านของเขาอะเขาก็เลยมองออกไปดู
เขาเห็นว่าผู้ตายวิ่งหนีมาแล้วก็รีบหลบเข้าไปในบ้านแล้วก็ล็อกประตู
แต่กลายเป็นว่าเขาได้ยินเสียงดังอีกหลายนัดเลยก็เลยมั่นใจว่าโอ้โห
มันเป็นเหตุยิงกันแน่แน่ได้ยินเสียงผู้ตายร้องเลยนะคะ
แล้วก็ไปฟุบอยู่หลังบ้านคือชาวบ้านคนนี้บอกว่าเขาก็กลัว
เขาไม่กล้าออกจากบ้านเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นใกล้บ้านเขามาก
แล้วก็ยังได้ยินเสียงปืนดังอยู่อะค่ะ ถ่ายเห็นศพบ่ได้ก็เดี๋ยว Facebook ก็มีถูกบล็อก
พอเห็นคนแลนปุ๊บหนูก็ได้ยินเสียงปืนน้ำหลังไหมคะ
เขายิงแบบรัวๆขึ้นมาที่นี่มานี่
พอรู้แล้วอ๋อหนูว่ามันไม่ใช่แล้วเพราะว่าคนก็หนีตายแบบนี้
มันก็ต้องเป็นปืนป่ะค่ะความคิดน่ะหนูก็ว่าได้สิมาเอิญไผเรา
หนูก็ล็อกห้องเลยหนูแล่นเข้าห้องล็อกห้อง แม่นค่ะ หนูย้านเนาะ
ที่เขาได้ยินเสียงหลายนัดบ่ตอนนั้น ตอนนั้นเขายิงแบบน้ำหลังเพื่อให้
หนูความคิดหนูนะคะแบบเหมือนว่าจะยิงให้แบบคู่
พอแต่วิทย์นิดเดียวเนี่ยค่ะพอแต่วิทย์นิดเดียวเขาห้องเออขึ้นมา
เออแล้วก็เสียงปืนรั้วเลยค่ะย่านแล้วค่ะหนูก็อาบน้ำหลังนั้นเลย
คุณผู้ชมคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นพลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูล
ก็ไปตรวจสอบที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
ก็บอกว่าตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่หาบ่อแสคนร้าย
ก็เลยสันนิษฐานเบื้องต้นไว้แบบนี้นะคะ
ลักษณะการเกิดเหตุน่าจะเป็นแบบนี้ค่ะ
คือนายก่อเกียรติกับนายธีรยุทธ์ผู้เสียชีวิต
ขี่รถจักรยานยนต์มาหามือปืนที่จุดนัดหมาย
ก็คือใต้ถุนบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
สักพักหนึ่งมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ว่าคนร้ายคงเจาะยิงนายก่อเกียรติที่ใต้ถุนบ้านนั่นแหละ
พอนายธิรยุทธ์เห็นว่าเพื่อนถูกยิง

เยื้องกับบ้านที่เกิดเหตุนะคะ
มือปืนก็เลยวิ่งไล่ตามไปยิงที่หัวของนายธีรยุทธ์
นายธีรยุทธ์ล้มลงที่สวนของชาวบ้านเสียชีวิตเป็นศพที่สอง
ว่ารักษณะการเกิดเหตุเป็นแบบนี้

ญาติของผู้เสียชีวิตนิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
เพื่อให้กลับบ้านไม่อยากให้มาสิงสถิตอยู่ที่บริเวณนี้นะคะ
เพราะกลัวว่าจะเป็นวิญญาณเร่ร่อนตามความเชื่อค่ะ
ก็นำดอกไม้ทูบเทียนใบตองมีอาหารไปตั้งเอาไว้นะคะ
นี่ค่ะก็ทำพิธีกันลักษณะแบบนี้
พี่เอ้ยมากินข้าวกินน้ำน้ำแม่เด้อลูก

แล้วได้เมียบ้านเมียเฮียนเอาเด้ออยู่บ้าน
สับแดงเด้อล่ะจะมาอยู่บ้านเพิ่นไปบ้านเฮาพุ่นเด้อขึ้นแม่บ้านน้ำแม่เด้อ
ลูกเด้อ กลับบ้านกลับซองเฮาเด้อ อยู่บ้านอยู่ซองเฮาพุ่นล่ะแม่มาเอิ้นเอาเจ้า
หลังจากทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จเนี่ยนะคะ
ภัยบอกว่าก็ได้นำร่างของนายก่อเกียรติและนายธีรยุทธ์นะคะ กลับ ครับ
มาส่งให้ที่บ้านทรัพย์แดงทำพิธีทางศาสนา
คือบ้านของทั้งคู่เนี่ยนะคะ

แล้วก็ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่ประมาณห้ากิโลนะคะ
วันนี้ญาติญาติเพื่อนก็มาช่วยกันจัดงานศพที่บ้าน

พอเห็นรถกู้ภัยที่นำศพลูกมาถึงหน้าบ้านนะคะ

ตะโกนเรียกลูกเสียงดังมาก
นี่ค่ะร้องไห้โฮแบบนี้

เว้ย เอ้ย
มีความหวังเดียวก็หมดแล้ว
ความหวังของแม่หมดแล้ว

สิอาศัยไป

แม่มันเลี้ยงดีแต่ลูกเอ้ย
เว้ย แม่เกิดน้ำไผ่

เอ้ย มาหาพ่อหาแม่นะ เอ้ยอย่าห่วงหน้าห่วงหลังเด้อจะห่วงพ่อห่วงแม่
คือแม่ร้องไห้แล้วบอกความหวังของแม่หมดแล้ว

คือแม่ของนายก่อเกียรติก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ลูกชายเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกจากบ้านไป

ลูกเป็นคนขยันทำมาหากินไม่เคยไปก่อเรื่องหรือว่าไปตีอะไรกับใคร
แล้วก็แม่ยืนยันว่าลูกไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ข่าวที่ออกไปว่าโอ้โหลูกชายค้ายาเป็นปัญหาเรื่องของยาเสพติด
ถึงขั้นฆ่ากันตายเนี่ยนะแม่บอกไม่เชื่อ
แม่บอกว่าไม่จริงแม่รู้จักนิสัยลูกดี
ที่โรงเรียนตรวจปัสสาวะตลอด ไม่เคยมีปัสสาวะม่วงอะไรกับเขา
นี่นะคะ ส่วนนายธีรยุทธ์ผู้เสียชีวิตอีกคนนึงเนี่ยค่ะ
แม่ของนายก่อเกียรติบอกว่าปกติก็ไม่ค่อยได้คบหากัน
ไม่ได้สนิทอะไรกันมากเพิ่งไปมาหาสู่กันได้สองอาทิตย์ก่อนเสียชีวิต
ก็เลยเชื่อว่านายธิรยุทธ์คงชวนลูกแม่ไปเป็นเพื่อน
ลูกแม่ก็คงไม่รู้เรื่องอะไรแต่ตอนนี้ลูกแม่ถูกยิงตาย
แม่ไม่เหลืออะไรแล้วนี่คือความหวังเดียวของแม่
ไม่เหลืออะไรจริงแม่ไม่อยากให้ลูกแม่ตายฟรีค่ะ
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้นะคะ
บ่เคยบายบ่เคยยุ่งแม่ฝากความหวังไว้หลาเอ้ยเรียนเถอะ
เดียวเบิดแล้วก็มีความหวังได้อีก
อยากบอกว่าอยากให้ลูกตายฟรี
ให้ตำรวจเอาให้ได้ ให้ผู้สื่อข่าวเขาติดตามให้น้ำเนย
ฟังแล้วมันก็สะเทือนใจนะฮะหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ
คุณผู้ชมครับ คือถ้าฟังจากที่คุณแม่บอกเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนที่ลูกชายไปด้วยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป
ได้คุยแล้วก็ได้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคดีนี้มานะ
ได้คุยกับแม่ของในเต่านะฮะในเต่านี่เป็นหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์
แต่ว่าตอนนี้หายตัวไปนะฮะยังหาไม่เจอนะครับ
แม่ในเต๋าให้ข้อมูลกับเรานะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนใกล้ค่ำ
ลูกชายโทรมาหาด้วยเสียงสั่นนะฮะน้ำเสียงแบบสั่นมาเลย
บอกว่าผมกำลังโดนไล่ยิง พยายามจะถาม แต่โทรศัพท์ลูกก็ตัดไป
จนถึงตอนนี้ยังติดต่อลูกไม่ได้เหมือนกัน แล้วเป็นห่วงมาก
ตอนแรกที่เกิดเหตุเนี่ยแล้วรู้ข่าวไม่กล้าเข้าไปดูศพนะฮะ
แม่ในเต๋าบอกเพราะกลัวว่าจะเป็นลูกชาย
ที่มีข่าวว่าถูกยิงสองศพนะครับแล้วปกติบ้านหลังนี้เนี่ยนะฮะ
ตัวเองเป็นคนดูแลที่ผ่านมาไม่มีใครมามั่วสุมกันนะครับ
โดยเฉพาะกลุ่มผู้ตายนี่ก็ไม่รู้ว่ากลุ่มนี้เนี่ย
รู้จักหรือว่าสนิทสนมกับเต๋าเนี่ยลูกชายหรือเปล่าเพราะไม่คุ้นหน้าเลย
แม่ในเต๋าบอกสองศพนี้ไม่คุ้นหน้าเลยไม่เคยเห็นเลย
คาดว่าน่าจะถูกไล่ยิงมาจากที่อื่นก่อนหรือเปล่า

ก็ลูกชายมันบอกว่าแม่ผมโดนไล่ยิงผมโดนไล่ยิงผมโดนไล่ยิง
อืมแล้วผมโดนไล่ยิงเขาเอาปืนไล่ยิงผมแม่เขาปืนไล่ยิงผม
ทีนี้ก็บอกว่าพูดแค่เนี้ยเขาก็จบไปเลยอืม
ป่านเนี้ยยังไม่ได้รับโทรศัพท์เลยค่ะโทรมาหาก็ประมาณจะค่ำแล้วอะ
ไม่ได้บอกเลยเขาบอกแม่ผมโดนไล่ยิงผมโดนไล่ยิงโทรศัพท์ก็ดับไปเลย
จนตอนนี้เจอน้องหรือยัง ยังค่ะยัง ยังเลย ยังค่ะ ติดต่อน้องได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ค่ะ
กลุ่มที่น้องที่โดนไล่ยิงส่วนที่น้องที่ยิงเนี่ยกับลูกชายเราเขาเป็นเพื่อนกัน
อันนี้ไม่รู้แม่ไม่รู้แม่ไม่รู้เลย แม่ก็ไม่รู้เลย
ไม่เคย เนี่ย คือแม่บอกยังติดต่อเต่าไม่ได้เลยเนี่ยอืม
โทรมาล่าสุดใกล้ค่ำเมื่อวานบอกถูกไล่ยิงอยู่ ตำรวจบอกตำรวจเองก็โอ้โหเนี่ย ค่ะ
ตอนนี้คือต้องการเจอในเต๋ามากอะนะตำรวจบอกว่า ตอนนี้ตำรวจสงสัยว่าในเต๋าเนี่ย
อ้าว ถ้าเกิดว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยกับการที่สองศพนี้เขาถูกยิงตาย
แล้วตัวเองก็ถูกไล่ยิงเหมือนกันเนี่ยแล้วเต๋าหายไปไหน ทำไมเต๋าไม่มาให้ข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี นะ
แล้วติดต่อไม่ได้เลยเนี่ยแม้แต่แม่ของในเต๋าก็บอกว่าติดต่อลูกชายไม่ได้เนี่ย
ตำรวจบอกเอ๊ะมันยังไงกันนะฮะ ทีเนี้ย แม่ในเต๋าเนี่ยบอกว่า
พอตำรวจเพ่งเล็งมาที่ลูกชายว่าเอ๊ะมีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่า
แม่บอกแม่โกรธมากนะ แม่ไม่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตถูกยิงของสองศพนั้นนะครับ
แล้วลูกชายแม่นี่แหละเป็นฝ่ายที่ถูกไล่ยิงด้วย
แล้วตำรวจบอกจะมาสงสัยลูกชายแม่ว่าก่อเหตุได้ยังไง ค่ะ
แล้วอย่ามาทำข้อกล่าวหาว่าเต๋านี่เป็นผู้ต้องหามันเป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ค่ะไม่จริงอะไม่จริงบอกแม่บอกว่าไม่จริงเลย
เขาอยู่ในค่ายทหารจริงแต่เขาทหารที่ไหนเขาจะให้อะ
เอาอาวุธออกมามาฆ่าคนอะ ใช่ไหม ไม่มีไม่มี ค่ะไม่มี
สองบ้านนี้คนละมุมเลยนะ นะแม่สองบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
อีกหนึ่งในข้อมูลที่คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้ได้ข้อมูลมานะครับ
ก็คือก่อนเกิดเหตุนายธิรยุทธ์ได้รับโทรศัพท์จากคนคนหนึ่ง
ให้เข้ามาคุยที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละนะครับปลายสายบอกให้มาคนเดียว
นายธิรยุทธ์ก็เลยไปยืมจักรยานยนต์ของนายก่อเกียรติที่บ้าน
นายก่อเกียรติทีนี้เนี่ยก็จะให้เพื่อนยืมรถจักรยานยนต์
แต่ก็เป็นห่วงรถ ก็เลยไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวไปด้วยก็แล้วกัน
เพราะปกตินิสัยของนายก่อเกียรติเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็เหมือนที่แม่เขาบอก แต่นายธีรยุทธ์เนี่ยอาจจะมี
แต่ไม่ถึงขั้นเป็นคนค้ายาเสพติดนะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยครับ
เชื่อว่าคนที่ยิงเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนในกลุ่มเดียวกันเอง
เพื่อนด้วยกันเองกับนายธิรยุทธ์นี่แหละเพราะก่อนเกิดเหตุ
เหมือนกับมีการพูดคุยเจรจาอะไรกันก่อนแล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้น
แต่นายก่อเกียรติเนี่ยเขาไปกับนายธิรยุทธ์
เพราะเขาเป็นห่วงรถจักรยานยนต์ก็เลยคงจะโดนไปด้วย
เพื่อนโทรมาบอกว่าออกมาหากูหน่อยบอกว่ามึงมาคนเดียวนะ
ไม่ต้องเอาใครมาด้วยคิดว่าจะมาคุยอะไรกันก็ไม่
หนูก็ไม่รู้กับเขาความในอะ อ๋อคือมีคนโทรนัดเขาออกมาอีกทีนึง ขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะมาตั้งใจจะมา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

ไปยืมรถแต่แต่ทีนี้เพื่อนก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะไปด้วยเพราะว่ามันเป็นรถของเพื่อนเขาก็อยากมากับรถเขา
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะตำรวจชุดสืบสวนทั้งจากสภ.โคกโพชัย

จังหวัดขอนแก่นชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสี่คือลงพื้นที่นะคะ
เพื่อหาเบาะแสมือปืนที่ก่อเหตุคาดว่ามือปืนเนี่ยค่ะ
ก็คงจะเป็นพักพวกในกลุ่มเดียวกันนี่แหละและประเด็นสำคัญคือก็ต้องตามตัวในเต๋า
คือก่อนหน้านี้มีข้อมูลว่าในเต๋าเคยเอาปืนเก้ามมกับปืนจุดสามแปดมาเร่ขาย
เอาปืนมาเร่ขายแต่ไม่มีใครซื้อครับสาเหตุในการก่อเหตุตำรวจก็เลยบอกว่าตั้งประเด็นเอาไว้สามเรื่องนะคะ
หนึ่งก็คือความขัดแย้งเกี่ยวกับการค้ายาเสพติด สองคือเรื่องหนี้สิน
สามคือทะเลาะวิวาทตามประสาวัยรุ่นตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาหลักฐานมาจับกลุ่มมือปืนที่ก่อเหตุนะคะ ยังไม่รู้ว่าฝีมือใครนะ
ยังไม่รู้ค่ะ ก็เหลือในเต๋าเนี่ยต้องตามตัวให้เจอนะครับ